ก็คือเรื่องราวหัวใจของซุปตาสาวเบอร์หนึ่ง
อ้ำพัชราภากับไฮโซโพกค่ะ

แต่เรื่องเมาส์ข่าวลือมันดูไปไกลแล้ว
เพราะว่ามีเพจนึงเนี่ยปล่อยปริศนาอักษรย่อ
อย่างที่เมื่อเช้าเราบอกไปก็คือออ่างพอพานปปลาลิงกไก่
ชาวเน็ตเขาก็เลยมุ่งไปที่สี่คนนี้ก็คืออ้ำพกปุ๊กลุ๊กกึ้ง
ประจวบเหมาะกับที่ปุ๊กลุ๊กตั้งไอจีเป็นส่วนตัวค่ะ
ตั้งตามพี่สาวคนสนิทไปแบบติดเลยนะคะ
และเพื่อเป็นการสยบข่าวลือทั้งหมดวันนี้ซุปตาเบอร์หนึ่งของเรามีความเคลื่อนไหวแล้วนะคะ
และก็เพื่อนซีอย่างคุณเมปฏิดาด้วยเห็นแบบนี้แล้วอ้าวแน่นอนแหละว่าปิดจ๊อปสยบข่าวเมาส์ข่าวหรือว่ามีปัญหาแตกคอกัน
ไปได้เลยเคลียร์นะคะพี่อ้ำบอกว่าไม่ต้องรอให้ออกงานวันที่สิบสามเมษาไม่ต้องถามอะไรเลยฉันลงเองได้
ชอบการจัดการของคุณอ้ำพัชราภามากเลยเมาส์มอยฉันเหรอนี่ฉัน

เจนก็คือเลิกเมาส์กันไปเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแน่นอน